หนุ่มคนนี้วงร็อกวงนี้ก็ออกซิงเกิ้ลใหม่เหมือนกัน
สำหรับ โปเตโต้วง ร็อกฝี มือดี ค่ะ โอ้ โหมาแล้ว

ก็พีชเขาเป็นตัวแทนถ่ายทอดมุมมองของความรักที่มันผิดหวัง

รู้เหมือนกันแต่ว่าใส่อินเนอร์จัดเต็ม

ไม่รู้ว่าเพลงมันจี้ใจอย่างพี่แจ๊คบอกหรือเปล่า

คือมันก็เป็น
คือผมว่าพีคก็เป็นตัวแทนของความรู้สึกบางอย่าง

ประสบการณ์ที่ผ่านๆมาอาจจะมีส่วนในการแบบ เรื่อง อะไร ด้วยไหมคะบิวบิ วอะไรอย่างเงี้ยไม่ครับ

ได้ นี่อาชีพผม

เรื่องของประเด็นดราม่าคือจบคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
แฟนคลับเขาก็แบบว่าน้อยอกน้อยใจ

ก็เลยโดนตำหนิด้วยคำที่แบบเจ็บจี๊ดเลย
ปั๊บก็ยอมรับโอ้โหเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ที่เรารู้สึกว่า
เราเสียใจที่ไม่ได้ดูแล
ประโยคที่ได้ยินเป็นรูปประโยคที่แบบ

เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน

กันค่ะ พี่ปั๊บก็เสียใจขอโทษแฟนคลับ

มาถึงเรื่องของหนุ่มโสดอย่างพีชพัชระบ้างดีกว่านะคะ
เนื้อหอมมากเลยโดนจับตาเรื่องของสาวเป็นพิเศษ
ล่าสุดรูปที่เป็นภาพร่วมเฟรมกับน้องไข่มุกเน็ตไอดอล
ชาวเน็ตเขาก็มาเม้นถามเฮ้ยคู่นี้มันอะไรยังไง
ไปฟังชัดเลยจ้า

คือจริงผมไปล้างฟิล์มแล้วก็ไปร้านเดียวกันพอดี
เจอเขาก็เลยขอถ่ายรูปใช่ แค่นั้นเลย

โสดก็เลยแบบคนก็ จับตาว่า แบบ อืม เออ จับตา จับคู่ให้เราอยู่เรื่อย

นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันจะเจอเขาแล้วจ้ะ จริงเหรอ?
นั่งรถไปด้วยกันรายการใหม่จ้า

เปล่าดิฉันจะไปนั่งเป็นแฟนเขานี่แหละ

ว่าไปแต่ว่าน้องโสดเหมือนกัน